น้องผมก็ถกเถียงกันว่าเมื่อวานมันเกิดความผิดพลาดในขั้นตอนไหน ครับ
ถึงไม่ได้ดีใจอย่างคนที่เราจะอ่านข่าวต่อไปนี้
ขั้นตอนของดวงไม่ถึงนี่แหละค่ะ

ก็คือนางคำมูลมั่งสมบัติอายุหกสิบห้าปีนะครับ
เป็นชาวอำเภอเนินสง่าจังหวัดชายภูมิ
เจ้าของลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งในงวดนี้
เธอเล่าว่าก่อนหน้านี้นะครับฝันเห็นแม่ที่เพิ่งเสียชีวิตไป
และได้ยินเสียงแม่มากระซิบให้ซื้อเลข

ฝันว่าแม่มาบอกแบบนี้เลยนะฮะ
เมื่อมีแม่ค้าเร่มาขายลอตเตอรี่
ก็พบว่ามีเลขท้ายเก้าเก้าสี่อยู่สองฉบับ

ก็เลยทำให้ถูกรางวัลที่หนึ่งทั้งคู่ได้รับกันไป

ซึ่งญาติที่ดวงดีท่านนี้นะครับก็คือ
พี่สายุดศรีวิเศษอายุหกสิบสองปี
เธอเล่าบอกว่าหลังจากไปร่วมงานศพของแม่นางคำมูลเนี่ยนะ
ก็มีแม่ค้านำลอตเตอรี่มาขายให้นางคำมูล
มีเลขท้ายเก้าเก้าสี่ตรงกับอายุของผู้ตาย
เธอจึงขอแบ่งลอตเตอรี่มาหนึ่งฉบับ
ไม่คาดคิดจะมีโชคไปกับเขาด้วยนะฮะ ค่ะ
พาไปดูเศรษฐีใหม่ป้ายแดงอีกคนนึงค่ะ
ที่โคราชนครราชศรีมา
นี่ค่ะหน้าก็จะยิ้มประมาณนี้นะคะ
คุณราตรีกาดนอกอายุห้าสิบหกปีค่ะ

หมู่ที่สองตำบลกระเบื้องใหญ่อำเภอพิมาย

เป็นเศรษฐีคนใหม่ของจังหวัดค่ะ
เพราะงวดนี้ดวงดีปุ๊บปั๊บรับโชคถูกรางวัลที่หนึ่งหนึ่งใบ
รับไปเลยค่ะประมาณหกล้านบาทนะคะ
คุณราตรีเราก็พยายามถามนะว่าเลขนี้ท่านได้แต่ใดมา
คุณราตรีบอกว่าปกติแล้วนะคุณนักข่าวก็ซื้อลอตเตอรี่เป็นประจำทุกงวดนั่นแหละ
วันละสักประมาณ ห้าถึงสิบ ใบที่ผ่านมานะ
ก็ถูกมาเรื่อยนะรางวัลเลขท้ายสองตัวบ้างรางวัลเลขหน้าสามตัวบ้าง
แล้วลูกชายเนี่ยก็เคยถูกรางวัลที่สามมาแล้วด้วยแต่ครั้งนี้ต้องบอกว่าเป็น คราวที่รับโชคใหญ่จริงๆ
ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ เลขเด็ดมาจากไหนรู้ไหม ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ของลูกชาย อ่า
จจจเก้าเก้าสี่คันนี้
แสดงว่าแม่ลูกคู่นี้เขาเกื้อหนุนกันเนอะ ใช่ดวงอุปถัมภ์กันไงคุณ แล้วทำไมถึงต้องไปซื้ออะถูกปะ ใช่
ก่อนก่อนซื้อหรือเปล่าก็บอกว่างวดก่อนก่อนก็ไม่ได้ซื้อหรอกแต่งวดนี้ที่ต้องซื้อเพราะว่า
คุณราตรีเธอฝันบอกว่าขี่มอเตอร์ไซคันนี้อยู่ดีแล้วกุญแจหักคารถ
ก็เลยสั่งให้ลูกชายเนี่ยไปหาซื้อลอตเตอรี่เลขท้ายเก้าเก้าสี่นะคะสุดท้ายก็ถูกรางวัลที่หนึ่ง
เงินที่ได้มาล่ะจะเอาไปทำอะไรแน่นอนว่าคนส่วนใหญ่มีหนี้ก็ใช้หนี้ก่อนเลยนะคะ
แล้วก็จะเอาเงินแบ่งไปทำบุญแล้วก็เก็บไว้ให้ลูกให้หลานต่อไปค่ะ
อยากจะอวดเลยของผมลอตเตอรี่ผมลงท้ายด้วยเก้า
สอง ไม่ใกล้มันต้องเก้าเก้าสามไงเออแบบโอ้เสียดายแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะ รางวัลใกล้เคียงไหม
ไปต่อกันอีกหนึ่งคนที่เป็นผู้โชคดีนะฮะอยู่ที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรำนะครับ
กลุ่มชาวบ้านพากันไปร่วมยินดีกับนางบุษบากรเสมามรำอายุสามสิบเก้าปีนะ
เขาเป็นเจ้าของลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะฮะก็ซื้อมาหนึ่งใบแหละครับ
ได้ไปหกล้านบาทนะคุณบุษบากรเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ทำงานอยู่ภูเก็ต
แต่พอมีโควิดสิบเก้าตกงานไงนะเก็บกระโปรงกระเป๋ากลับบ้านดีกว่ากลับบ้านเกิดไป
รับจ้างไปวันนะฮะได้ค่าแรงไม่กี่ร้อยก็เอาแหละจนกระทั่งวันก่อนออกสลาก
ไปซื้อของที่ห้างเห็นคนขายลอตเตอรี่เลขท้ายเก้าสี่เออเอาสักใบแล้วกัน
ไม่เป็นไรทั้งที่ไม่ได้ชอบเลขนี้เลยนะไม่ได้ชอบเลยแต่ซื้อเพราะอะไร
เพราะเคยฝันเห็นตาที่เสียไปแล้วเนี่ยอายุเก้าสิบสี่ปีครับก็เลยอะ
ฉันขอสักใบหนึ่งแล้วกันไม่คาดคิดเลยว่าจะได้มาหกล้านบาท
ลืมตาอ้าปากได้จากการที่เป็นคนตกงานนะ ทำยังไงเราสามคนถึงจะมีบรรยากาศอย่าง
นั่น พี่พวกนี้บ้าง นะฮะ ไปที่เกษตรวิสัยร้อยเอ็ดครับ
มีคุณตาคุณยายคู่นึงคุณตาเจียมสัจจาอายุเจ็ดสิบสามปี
แล้วก็คุณยาอายุเจ็ดสิบปีนะครับกลายเป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืน
หลังจากท่านดวงดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งรวมสองฉบับ
เป็นเงินรางวัลสิบสองล้านบาท คุณตาเจียมเนี่ยเล่าบอกว่า
ภรรยาเนี่ยนะแวะไปหาหมอที่โรงพยาบาลจากนั้นจึงแวะซื้อลอตเตอรี่
กระทั่งช่วงเย็นจึงรู้ว่าถูกรางวัลใหญ่ซึ่งเงินรางวัลนี้จะนำไปใช้หนี้สิน
และแบ่งให้ลูกเพื่อทำทุนค้าขายรวมถึงเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาของหลาน
และจะแบ่งไปทำบุญด้วยนะครับ ไปดูคนนี้กันหน่อยค่ะ
เศรษฐีใหม่เหมือนกันนะคะที่สกลนครนี่มีดีกรีเป็นถึงเพศรัชกรด้วยนะคะ
คุณวุฒิชัยณนครพนมค่ะเป็นเพศรัชกรประจำโรงพยาบาล
ค่ายกฤษศรีวราที่สกลนครนะคะก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ดวงเฮงค่ะ
ปุ๊บปั๊บรับโชคเช่นเดียวกันถูกหนึ่งใบรับเงินไปหกล้านบาทนะคะ
คุณวุฒิชัยเล่าให้เราฟังบอกว่านี่คุณนักข่าวจะเล่าให้ฟังนะ
เคยไปทำบุญที่วัดแห่งหนึ่งในอำเภอคำตากกล้านะคะ
คำตากล้าสกลนครแล้วก็อธิษฐานจิตบอกว่าขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
กระทั่งสองถึงสามวันก่อนนะคะมีแม่ค้านำลอตเตอรี่มาเดินเลขขาย
เขาก็เลยเลือกซื้อไว้หนึ่งใบเพราะด้วยความชอบส่วนตัวชอบเลขเก้าสี่
ปรากฏว่าเอ้าพอตกเย็นปุ๊บผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
งวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามออกมา
ผมถูกสิครับสมหวังสิครับ
เขาบอกว่าในเมื่อผมอธิษฐานจิตด้วยจิตที่บริสุทธิ์จริงตอนไปทำบุญ
ผมก็จะเอาเงินส่วนหนึ่งเนี่ยไปทำบุญก่อนเลยดีนะ
ดีฮะแต่แต่แต่อย่ารีบฉลองก่อนที่จะตรวจลอตเตอรี่นะ

ผู้ชายคนนี้เขาซื้อลอตเตอรี่คุณดูหน้าจอให้ดี
แต่เขาเข้าใจว่าเขาถูกรางวัลที่หนึ่ง

หนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าเก้าสี่ อ๋อเพราะว่ารางวัลที่หนึ่งมันคือหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าเก้าสี่พลาดไปตัวเดียวใช่ไหม
วางแผนฉลองกับเพื่อนแล้วว่าเฮ้ยฉันถูกรางวัลที่
เดี๋ยวมากินที่บ้านมามา
นี่บางคนเขามีการไปยืมตังค์เพื่อนมาจัดงานก่อนก็มีนะ
ประมาณนั้นคุณคนนี้ชื่อว่าคุณประทุมเป็นช่างไฟ
เขาบอกว่าเฮ้ยจำได้ว่าของเรามันคือเก้าสี่เฮ้ยถูกรางวัลที่หนึ่ง
ข้างหน้ามันคือหนึ่งศูนย์ศูนย์ใช่ไหมต้องจำได้มันต้องใช่แน่เลย
แล้วสุดท้ายพอไปตรวจปุ๊บอ้าว ไม่ใช่นี่หว่าอ้าวฟังเสียงเขาหน่อยฮะ
โอ้โห อยากจะฉลองเหมือนกันนะครับ แต่มันฉลองไม่ลง
นาทีนี้อยากจะบอกว่า สามคำเลยครับ ปวดใจสุด
น้ำตาจะไหลแล้วครับเนี่ย ผิดไปได้ยังไงครับเนี่ย
ผิดไปได้ยังไงก็ผิดอะสิ ก็มันไม่ใช่ไง
คือเฉียดแปลว่าท่านไม่ถูก ไม่ว่าจะเฉียดเลขไหน ก็ตามนอกจากเฉียด เอ อ
แล้วก็ใกล้เคียงรางวัลที่หนึ่ง อย่างที่บอกไปว่าอย่าเพิ่งฉลองไปตรวจให้มันดีซะก่อน
ไปที่ชัยนาธกันอีกทีฮะ คงต้องยกตำแหน่งคนดวงเฮงให้ผู้หญิงคนนี้
นางสายฝนฤทธิ์เรืองเดชอายุสี่สิบห้าปีนะครับ
โอ้โหเขาเรียกดวงเห็งซ้ำซากนะ ถูกลอตเตอรี่มาสิบเก้างวดแล้วอะ ครับ
ถามจริงคุณพี่ ลอตเตอรี่สิบเก้างวด โอ้โหทำบุญด้วยอะไร
โดยงวดนี้ถูกรางวัลเลขหน้าสามตัวได้โชคจากไอ้ส้มฉุนแห่งวัดทรงเสวย
อำเภอวัดสิงห์นะฮะจังหวัดชัยนาธนอกจากนี้ยังมีชาวบ้านอีกกว่ายี่สิบคน
ที่ถูกรางวัลกันทั่วหน้าจึงพากันไปรวมตัวที่วัดนะครับ
แล้วก็เอาน้ำแดงไปขนมขบเคี้ยวพวงมาลัยเก้าสิบเก้าชุด
ไปไหว้บูชารูปปั้นไอ้ส้มฉุนยักษ์นะครับรวมถึงนำหนังสติ๊กยักษ์
ทำจากไม้สักทองใช่ไหมยาวสองเมตรไปแก้บนด้วย
คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในเพจเฟซบุ๊ก
บางคนก็บอกว่าแสดงความยินดีกับเศรษฐีใหม่นะ
บางคนก็บอกว่า หลังจากลอตเตอรี่ออกซอยเพชรเกษมเจ็ดสิบ
เงียบสงบตายทั้งซอยนะ เจ็บจี๊ด เขาเรียกว่าเจ็บแปลบขึ้นมาทันที
อกหักใช่ไหมอย่างนี้ นะฮะอีกท่านหนึ่งบอกว่าเลขออกแบบนี้ยังมีคนถูกอีกหรือ
เลขดังผมบอกเลยงวดนี้เงิบ ออกนี่ไม่ใช่ไม่ใช่เลขดังเลยนะ เงิบ
นะคะหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าเก้าสี่ ใช่ไหมคะ ใช่ ครับสุดท้ายแล้วดวงใครดวงมันจริงๆนะ ค่ะ
สักวันหนึ่งก็จะเป็นของเราด้วยเหมือนกัน